โอ้โหเจ้าหน้าที่กู้ภัยรุดเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
เขาสันนิษฐานว่าเจอกับตัวร้าย
เจ้าตัวร้ายที่มันแอบเข้ามาในบ้าน

โอ้โหเข้ามาได้ยังไงแล้วมันคือตัวอะไรกันแน่

กู้ภัยของเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการครับ
เขาได้รับการแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่บ้านเลขที่
อำเภอเมืองสมุทรประการให้เข้ามาจับที
มาจับเจ้าวัยร้ายตัวนี้หน่อยมันเข้ามาในบ้านเนี่ย
ส่วนเนี่ยเจ้าของบ้านเขากำลังให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่อยู่

ซึ่งขอเบาะแสหน่อยได้ไหม
ว่ามันคืออะไรแล้วมันมาทางไหนยังไง

แล้วก็หมาเห่าออกมาก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วเขาก็ไป

สุดค่ะ ปกติมันก็ออกเองนะ มันเคยมาเลาะริมรั้วไปตัวหนึ่ง

โอ้โหนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เข้ามานะ

โอ้ยเดี๋ยวโผล่มาแล้ว

โอ้โหใหญ่พอกับจราเข้แต่ว่า
มันคือมันคือตัวเงินตัวทองครับ
ตัวเฮีย ตัวใหญ่มาก

เขาบอกว่าขนาดความยาวเกือบ๓เมตร

ตัวใหญ่ อีกนิดก็ตัวเท่าดิฉันแล้ว
ใหญ่มากเชียวนิ่งเลยอะโอ้ยกินอะไรมา

มาดียังไงเนี่ย กิ้งให้ดู

เผื่อจะดูน่ารัก เผื่อจะดูน่ารักอ้อนอ้อนไง อ้อนเหมือนแมวกิ๊กกิ้งให้ดู อ้อน อ้อนๆหน่อย
โอ้ขนลุกขนลุกเลย
อันนี้แหละครับก็ทุลักทุเลพอสมควรนะ
กว่าจะลากมันออกมาได้นะครับแล้วก็มันก็ค่อนข้างจะ
แข็งแรง แล้วมันก็หงุดหงิดด้วย

ขู่ด้วย

อิ่มอะไรมาขนาดนี้เนี่ยกินอะไรมา
โหอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีจังเลย

โอ้จราเข้ยังกลัวเลยเห็นแบบนี้
เขาก็ลากมันเข้าไปลากมันไปลากมันไป
ลากมันไปเพื่อที่จะไปปล่อยเอาไว้ทางธรรมชาติ
คือด้านหลังบ้านเขาจะเป็นสวน
เขาก็เลยปล่อยมันกลับเข้าไปเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเข้ามา
แต่ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่คือครั้งแรกที่เขาเห็น
ตอนแรกมันอาจจะยังเล็กอยู่ไง
ในสวนกินกล้วยกินอะไรแตงกวากินมะขามเทศอะไรอย่างนี้หรือเปล่า?
สงสัยกินแล้วตัวใหญ่
อีกทีอยากจะมาให้ดูว่าในสวนนี้อุดมสมบูรณ์มาก

เดี๋ยวให้ผมเปิดภาพนี้ให้คุณผู้ชมดูดีกว่าว่าความในการจับตัวเจ้าตัวนี้นะ
มันทุลักทุเลขนาดไหน เอาไปดูกันครับ ค่ะ

อย่างที่ผมบอก พาคือ ค่ะ

ไม่ได้มานาน หลังบ้าน ก็เลยพาเขาอ้าวดูในบ้านนะ

กลับเข้าป่าไปอย่างสงบปลอดภัย
ก็คืนสู่ธรรมชาติไปเรียบร้อยแล้วนะ

หวังว่าจะไม่กลับมาอีกนะ ดิฉันขนลุกอะ แต่เขา